ต่างประเทศยังเล่นเลย มันมีบางพื้นที่เขายังไม่เริ่ม
แต่บางพื้นที่เขาเริ่มแล้วอย่างที่นี่ที่ฮอด

พาไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศโอ้โห

กระแป๋งอันเล็กเนี่ยเริ่มมาแล้ว

ที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มาช่วงที่แบบโควิดเยอะๆอะเนาะ
หรือเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดก็เลยงั้นเริ่ม เร็วหน่อยแล้วกัน ด้วย
ส่วนหนึ่งอันนี้เป็นภาพเมื่อวานค่ะ

ใช่ค่ะนี่เขาออกมาเล่นน้ำสงกรานแล้วก็หนุ่มสาว
เด็กเนี่ยเอาถังมาตั้งอยู่หน้าบ้านหน้าร้าน
แล้วก็มีร่มใหญ่แบบนี้ค่ะสาดน้ำคลายร้อน

ลำน้ำแม่แจ่มนักท่องเที่ยวก็ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันแบบเพียบเลยค่ะ
ซึ่งลำน้ำแม่แจ่มเนี่ยนะเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นพัทยาเมืองฮอด
เพราะว่าอะไรน้ำใสน้ำสะอาดมีต้นไม้ใหญ่มีความร่มรื่น

ไหมล่ะโอ้โหแล้วก็ อยากนั่งแบบนู้นอยากนั่งแบบนู้นนะดอม

คนเยอะเดี๋ยวคน เยอะ เออ คนเยอะเดี๋ยวคนเยอะ โอเค

เขาเริ่มเริ่มสาดน้ำกันแล้ว

แบบหลักอันนี้คือจัดเป็นงานจริงจังเลยนะ

จะเปิดให้เล่นน้ำกัน สิบสามถึงสิบห้า เมษา
ส่วนที่กรุงเทพของเราเผื่อใคร
จะมาเล่นที่กรุงเทพผู้ว่าชัชชาติบอกแล้วนะคะ ห้ามสามปอเด็ดขาด ห้ามสามปอเล่น น้ำสงกรานต์ ฮะ อ้าว ท่าน ประยุทธ์นะฮะท่านประวิตร แล้วก็บิ๊กป๊อก สามปแล้วก็บิ๊กป๊อก

ฟังดีก่อนสามปเนี่ย

คือปอโป๊ห้ามแต่งตัวโป๊

ทำไมอะ อ๋อ ห้ามโป๊ไง ก็ดีไง

ถ้าท่านดูอยู่นะ ยากจริง เออ

ใส่แบบว่าผู้หญิงใส่สูตรใส่อะไรถือกระเป๋าจะไปทำงานอย่าไปทำเขาเลย นะเข้าคนเข้าเวรมี ครับ